เอามาดูเรื่องนี้เรื่องวุ่นของคนบ้านใกล้กัน
ผู้เสียหายรายหนึ่งร้องเรียนกับเพจดังบอกโอ้โหถูกทำร้ายร่างกายแจ้งความมาเดือนหนึ่งแล้ว
คดียังไม่คืบเลยเรื่องราวมันเป็นยังไงเป็นแบบนี้ฮะ
ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดก่อนคุณผู้ชม
นางหมี่เกี้ยวขออภัยเป็นนามสมมุติ
ถูกทำร้ายร่างกายมานานเดือนนึงแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคมแจ้งความกับตำรวจสอนอทุ่งสองห้อง
ไม่เห็นจะคืบหน้าเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่นางหมี่เกี้ยวเนี่ยกวาดขยะอยู่หน้าบ้านครับ
บ้านติดกับคู่กรณีซึ่งเป็นแม่กับผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็เดินลงไปจากรถเปิดประตูเข้าไปในบ้านด้วยซ้ำแล้วหาว่ามองหน้าเธอทำไมไปมองหน้าเธอก่อนทำไม
แล้วเข้ามากระชากผมแล้วก็ต่อยต่อยต่อยหลายครั้งครับแล้วก็เอาไม้กวาดตีด้วย
แม่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังก็ออกมาห้ามแต่ถูกลูกชายของคู่กรณีกระโดดถีบล้มเลย
แล้วก็ถูกแม่นะก็คือคู่กรณีน่ะทำร้ายซ้ำอีกคนที่ผ่านไปมาก็เข้ามาห้าม
คู่กรณีจึงหยุดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากไปออกจากบ้านนี้ไปตามในคลิป
เป็นบ้านหลังแรกติดถนน นางหมี่เกี้ยวเล่าก่อนบอกว่า
อยู่ที่นี่มายี่สิบปีคู่กรณีมาเช่าอยู่หนึ่งปี
สงสัยไม่พอใจเธอที่เรื่องขยะที่วางหน้าบ้านแล้วปิดประตูรั้วบ้านหรือเปล่า
วันเกิดเหตุนะฮะก็คือสิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ถึงทำร้ายเธอกับแม่ได้รับบาดเจ็บ
เป็นรอยช้ำที่แขนที่หน้าที่หลัง
แล้วท้าให้ไปแจ้งตำรวจด้วยนะฮะ
ขู่ตลอดเวลาจนกลัวไปหมดแล้วลองฟังเธอเล่าครับ

อ่ากลับกลับมาดึงเราออกไปทำร้ายอีก
เรายืนอยู่ตรงนี้บอกอะไรมันอะไรนักหนา
เออมึงไปแจ้งเลยตำรวจเขาก็เอาเราไปทำร้ายอีกอะค่ะ

ต่อยเหมือนเดิมนี่แหละค่ะต่อยหน้าเรา
ชกหน้าเรา เราก็ป้องกันตรงปกป้องตัวเองก็คือเราไม่ได้ แล้วเราทำยังไงอะ
เราไม่ได้คิดจะมีเรื่องหรืออะไรยังไง

หนึ่งไม่เคยพูดจากันไม่เคยมีเรื่องกัน
แต่เขาไปบอกเจ้าของบ้านว่าเราไปหาเรื่องเขา
ซึ่งเรายังไม่เคยคุยกันเลยแล้วเราจะไปหาเรื่องเขาได้ไง

ส่วนคู่กรณีฟังเขาบ้างนะฮะต้องฟังความสองข้าง
นางนัทวดีอายุสามสิบหกปีเป็นผู้รับเหมาไม่อยู่บ้านนะครับ
ก็เลยวีดีโอคอลนี่ฮะคุยกับผู้สื่อข่าวบอก
มีเกี้ยวนั่นชอบมายุ่งมาจับผิดตลอด
จอดรถก็หาว่าจอดเลยบ้านนะฮะ
เรื่องบ้านเช่าก็หาว่าเสียงดัง แล้วก็ยังกล่าวหาว่าลูกชายเนี่ย
ปิดประตูรั้วทำให้หมาเข้ามาคุ้ยขยะอีก
แต่จริงแล้วไม่เห็นเกี่ยวกับลูกชายเลยหมามันเข้าประตูมาเอง
วันเกิดเหตุเธอบอกเธอโมโหทนไม่ไหวก็เลยทะเลาะกันนะฮะ
แต่อีกฝ่ายเนี่ยกับแม่เนี่ยรุมทำร้ายเธอเหมือนกันนะ
ลูกชายเห็นก็เลยไปกระโดดถีบไงลองฟังเธอหน่อยฮะ
มันจะมีปัญหากับลูกน้องติ๊กเซตหนึ่งค่ะ ตรงนั้นนะคะที่สุดๆอะค่ะ
ที่เขากางเลยค่ะบ้านหลังนี้ฉันจะไล่ออกประมาณเนี้ยค่ะ
จะไล่พวกติ๊กออกยังไงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไหนฉันก็ดูแลมีจริง ๆ ค่ะ เหตุเกิดตอนกลางคืนค่ะ ทำไม
ทำไมเขาถึงจะต้องมาจับผิดบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นครับผม
ติ๊กไม่รู้เหมือนกันต้องพาเขาไปเช็คประสาท
ค่ะ อืม แล้ว ก่อนแล้วก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านทุกๆคนที่ถูกถูกจับผิด จริง

มันคงไม่มีใครกล้าค่ะมีแต่ติ๊กอะค่ะแค่หัวร้อนนะคะ
ให้ตำรวจชี้แจงด้วยตำรวจบอกไม่ใช่คดีไม่คืบ
ก็รอไปรับรองแพทย์ไงจะได้แจ้งข้อหาแต่เบื้องต้นยี่สิบแปดเมษา
จะนัดทั้งคู่มาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนไม่รู้จะได้แค่ไหนเหมือนกันครับ ค่ะ